ซึ่งควันหลงนอกเหนือจากผลการแข่งขันแล้วเนี่ย
สร้างกระแสมากมายในโซเชียลมีเดียในรอบวันนี้เลยนะครับ
ก็ไปดูที่สีสันของน้องกันก่อนนะคะ

ก็มาเล่นมินิคอนเสิร์ตมาเล่นเพลงซิงเกิลที่สาม
เป็นการโชว์ครั้งแรกด้วยนะชื่อเพลงว่าวันแรก
ครับก็คือภาษาญี่ปุ่นก็คือโชนิจินะครับ
เนื้อเพลงก็แปลมาตรงตัวเลยนะครับ
แปลจากญี่ปุ่นเป็นไทยนะครับเป็นซิงเกิล

ซึ่งที่ชุดที่เห็นน้องใส่เมื่อสักครู่นี้นะคะ

นิฟอร์มใหม่ของซิงเกิ้ลที่สามที่จะใช้นะครับ
ซึ่งความน่ารักก็คือมีเหล่าโอตะนะคะที่เข้ามาชม
ในสนามเขาก็มีจังหวะการเชียร์ไปพร้อมๆกับน้องตอนที่น้องแข่ง
เขาเรียกว่ามันเหมือนกับเป็นเสียงประสานซึ่งเขาเรียกว่ายิงมิก
ภาษาภาษาของเราโอตาเขาเรียกว่ายิงมิกกัน
ชี่เห็นมีอยู่คนนึงน่ารักมากพี่เจ
เขายืนอยู่บนสแตนชั้นสองด้วยนะ
แล้วเขาก็ยืนเต้นไปพร้อมกับน้องตั้งแต่ต้นจนจบ
คนเยอะไหมครับทางฝั่งที่เป็นโซนของ คนเยอะ
คือพิชชี่เนี่ยไปอยู่ตรงเหล่าโอตะเลย
ก็คือเสียงตะโกนตามจังหวะที่พี่เจบอกเนี่ยคือตะโกนเยอะมาก
แล้วก็ เหลือไปเห็นคือคนที่ตะโกนส่วนมากเขาจะตะโกนเฉย อันนั้นผมก็ได้ยินอยู่
ยืนบ้างนั่งบ้างแล้วก็ยกมือแต่ว่าจะมีอยู่คนนึง
ลุกขึ้นมายืนตรงทางเดินชั้นสองแล้วเต้นตาม

ก็ทำให้การแข่งขันกีฬาดูมีสีสันมากขึ้นนะคะ
ซึ่งน้องเขาก็มาบอกในห้องแถลงข่าวด้วยว่า
จะเป็นกำลังใจให้กับทัพช้างศึก
เมื่อวานก็อยู่เชียร์จนจบเกมจนถึงจุดโทษ

คือน้องอาจจะบางคนอาจจะไม่เคยติดตามฟุตบอลในสนามฟุตบอล
ซึ่งบรรยากาศมันแตกต่างจากการถ่ายเท่าสด
คงเป็นประสบการณ์ใหม่ที่พวกเธอนั้นอาจจะมีโอกาสที่

อาจจะกลับมาเป็นแฟนบอลก็เป็นไปได้
ค่ะ นะครับ คราวนี้ไปดูกันหน่อยนะครับเรื่องของเกมการแข่งขันนะครับ
หลังจากที่เราทราบกันแล้วเมื่อวานว่าทีมไทยนั้นสามารถผ่านอุปสรรค
นัดสำคัญนะครับในการเจอกับกาบองได้ ก็เล่าโดยรวมแล้วกันนะครับ
ก่อนเกมเนี่ยมีการยืนไว้อะไรนะครับให้กับคุณยายของปีแอร์เอเบริกโอบาเมยอง
ที่เสียชีวิตไปนะครับ ก็เลยทำให้พลาดโอกาสที่จะมา
โชว์แข่งที่ไทยด้วย ครับ เกมในช่วงแรกนะครับ
ก็ดูเหมือนกาบองพยายามจะ เร่งจังหวะของตัวเองเหมือนกัน
พยายามจะเอาบอลมาครองให้ได้แต่ว่าไทยเนี่ยพอครองบอลได้อยู่แล้วครองบอลเหนียว
นะครับแล้วก็เกมรับทำงานให้ดีตัดบอลได้บ่อย
ก็เลยเป็นที่มาของการได้มีโอกาสบุกแล้วก็จบสกอร์มากกว่า
แต่มันก็ไม่ถึงกับขนาดที่หวาดเสียวพอเท่ากับจังหวะของพรรษาเหมบูรณ์ที่ยิงชนคาน
นั่นคือนั่นคือโอกาสใกล้เคียงสุด
คือเป็นจังหวะเดียวที่ทางกาบองเนี่ยให้เวลานักเตะไทยอยู่หน้ากรอบเขตโทษ

แล้วกองหลังอย่างพรรษายิงนี่ผมถึงกับอึ้งเลยนะครับ
โอ้โหยิงหนักแรงแล้วก็เฉียบขาดมากแต่สุดท้ายไม่เป็นประตู
ในที่สุดแล้วตัดสินด้วยการดวนจุดโทษ
แล้วในช่วงพักครึ่งนะครับไฮไลท์ตรงนี้เนี่ยถือว่าสำคัญมาก
เพราะว่าผมก็เพิ่งมาเห็นในโซเชียลมีเดียเมื่อช่วงเช้านะครับ
ว่าเกิดช็อตดีอันนี้เดี๋ยวให้น้องพีชเล่าหน่อยดีกว่า
อันนี้คือพิชชี่เนี่ยไปสัมภาษณ์น้องตอนพักครึ่ง
เพื่อที่จะลงในโลกโซเชียลของเราใช่ไหม
เอากระโปรงแบบที่น้องใส่ในทีเซอร์
แล้วก็จัดไปซึ่งจริงแล้วมันเป็นกระโปรงกางเกงข้างใน
แต่พอไปนั่งน้องเขาก็น่ารักเป็นห่วงเอาผ้ามาคลุมให้
คือตอนที่น้องเขาเดินไปที่สแตนใช่ตอนที่น้องเขาเดินไปที่สแตน
ต่างคนเขาจะมีผ้าสีชมพูกับผ้าสีฟ้า
เอามานั่งคลุมขาเลยตอนนั่งเชียร์

แล้วมันมีช็อตที่ก่อนที่เราจะเข้าการรายงานสด

ซ้อมตะเตรียมลุกขึ้นยืนไง

กลัวพี่สาวโป๊น่ารัก
แล้วพิชชี่พอดีมีเพื่อนเก็บภาพให้

ก็น่ารักนะคะคือเบื้องต้นถามมา

เป็นครั้งแรกที่มาดูมาเชียร์ในสนาม

มีการแบบเห็นกองเชียร์ทีมชาติไทย
ที่เขาส่งเสียงเชียร์กันแล้วก็ร้องตามด้วย

แต่ว่าจะเป็นใครอย่างไรมาก็ต้องติดตามกันต่อไป
แล้วก็บอกว่าหลายคนบอกว่าชอบเจ
มีสองคนบอกว่าชอบเจนั่นคือแก้วกับตาหวาน
บอกว่าที่ชอบเจเพราะว่าตัวเล็กน่ารักแล้วก็วิ่งเร็ว
เห็นในสนามแล้วจำได้นี่คือเมซี่เจ
ส่วนมีสองคนอันนี้คือออนกับเชอปราง

เขามีการหันมาบอกมาคำเมนต์กันเอง

เขาบอกว่าเป่ายิงฉุบแข่งกัน

แบบแบบปันๆเมื่อกี้นะหนึ่งสองสาม เอาเอาไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ขึงขังเลย
เอาแบบเอาแบบเป็นกองเชียร์เอาใหม่
หนึ่ง สองสาม

นี่คือโค้ชที่น้องเขาเห็นเหล่ากองเชียร์ทำ

ไปติดตามในโลกโซเชียลมีเต็มไปหมดเลยแชร์กัน
เสียดายทางหน้าจอทีวีไม่ได้ดูนะครับก็ได้รับคำชื่นชมว่าน้องเนี่ยก็
คือเป็นห่วงบรรยายทุกคนที่ร่วมงานกับน้องไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
จะรู้จักกันครั้งแรกหรือว่าจะสนิทกันแล้วก็ตาม
นี่เห็นไหมพิชชี่มีผ้าคุมสีฟ้าอยู่ที่ตักน้องแบ่งมาให้
อ้าวก็เดี๋ยวมีโอกาสได้เจอกันในงานต่อไป
เพื่อร่วมเชียร์ทีมชาติส่วนเกมในครึ่งหลัง
ก็ดูกันหน่อยนะครับโอกาสเด็ดก็คงมาจาก
ปั่นป่วนเกมได้พอสมควรนะครับริมเส้นด้านข้าง

แต่ว่าพื้นที่ในกรอบเขตโทษเนี่ยคือเราเจาะได้แต่เราก็ไม่สามารถพลิกยิงได้ใกล้กว่านั้น
นะครับ อีกหนึ่งครั้งจากพิรพัฒน์นชยาก็เน้นให้เข้ากรอบนะครับ
ก็เป็นว่ายืดเยื้อจนถึงการดวนจุดโทษ
คือมันระทึกใจมากสำหรับการโดนจุดโทษเพราะว่า
อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าวันในการบรรยายเกม

ทุกอย่างมันเหนือการควบคุมของโค้ชแล้ว
คราวนี้ต้องดวนกันที่ใจของคนยิงแล้วครับ
ปีก่อนหน้านี้ก็ต้องดวนจุดโทษ

หนึ่งปีที่ต้องชิงชนะที่ต้องดวนจุดโทษเหมือนกัน
แล้วก็เป็นหูเจ้าตองกวินที่บินเซฟไปสองลูก
ครับ แล้วเซฟสองประตูแรกนะครับเลือกมุมไหน
ทำให้เราเนี่ยคือใจชื้นขึ้นเยอะในการยิงคนต่อไปนะครับ
นี่ครับสองช็อตสำคัญของกวินนะครับ
คุณแม่ของตองกวินมาเชียร์ติดขอบสนามด้วย

กล้องถ่ายสดก็ตัดไปให้เห็นเหมือนกันครับ

ช็อต ปิดท้ายจากพรรษาเหวิบูลย์นะครับ

จริงเนี่ยเขาไม่อยากยิงจุดโทษนะ
คือเขาเคยยิงแล้วเขายิงไม่เข้าแต่ว่าคุณแม่โทรบอกว่า
ถ้าเกิดเกมนี้เสมอลูกต้องยิงจุดโทษนะ

แล้วก็ได้ยิงเป็นคนสุดท้ายปิดเกมได้
สุดท้ายไทยก็ชนะนะคะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศ
ก็จะแข่งขันกันคู่ที่สองในวันอาทิตย์
เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเจอกับสโลวาเกียค่ะ
ส่วนนี่เลยมงคลทศกัยนะคะที่ถูกเปลี่ยนตัวออกตอน ยี่สิบ นาทีสุดท้าย
ก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บตอนที่ปะทะกับผู้เล่นกาบอง
แต่ว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วก็รอดูอาการอีกทีตอนซ้อมเย็นนี้ค่ะ ครับ
แล้วก็ช่วงเที่ยงนะครับบิ๊กออสพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคม
ก็เดินทางไปพูดคุยให้กำลังใจนักเตะที่โรงแรมเอสซีปาร์ค
ซึ่งเป็นโรงแรมที่นักเตะไทยเนี่ยพักนะครับแล้วก็ ร่วมรับประทานอาหารกลางวันด้วยนะครับ
หกโมงเย็นเนี่ยจะซ้อมนะครับทีมไทยที่ สนามกีฬาในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ติดตามกันได้นะครับ ค่ะ